ก็คือถ้าไม่เสียเวลาคือตองหก สวยงามมากนะครับแล้วผลงานดีสุดในรอบสิบหกปี ใช่
เพราะว่าเราไม่เคยได้เหรียญเยอะขนาดนี้นะครับ
ไปดูสรุปกันหน่อยนะครับสำหรับผลงานของทัพนักกีฬาคนพิการในการแข่งขันพาราลิมปิกที่ประเทศบราซิลครับ
ทัพนักกีฬาไทยนั้นก็สามารถทำผลงานในครั้งนี้ทั้งหมด หก เหรียญทอง หก เหรียญเงิน และ หก เหรียญทองแดงนะครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยผลงานของทัพนักกีฬาไทยในพาราลิมปิกเกมนะครับ
นักกีฬาไทยเคยทำได้ดีที่สุดที่ห้าเหรียญทองสี่เหรียญเงิน
และสองเหรียญทองแดงในปี สองพัน ที่ซิดนี่ประเทศออสเตรเลีย
ครั้งนั้นเรารั้งอันดับที่ สามสิบ นะครับ
ส่วนในครั้งนี้นักกีฬาไทยนะครับจบอันดับที่ ยี่สิบสาม นะครับ
ก็ดีขึ้นมาเจ็ดอันดับนะครับสำหรับอันดับดีสุดที่เราเคยได้
ตอนนี้เราเปลี่ยนมาแล้วนะครับมาอยู่ที่เลขสองปลาย
ในการสรุปเหรียญนะครับอันดับหนึ่งครองเจ้าเหรียญทองก็เป็นจีนนะครับ
เจ็ดเหรียญทอง ขณะที่ประวัติว่าโฮรัมนะครับ
นักกีฬาวิวแชร์เรสซิ่งในวัยสามสิบห้าปี
เป็นนักกีฬาไทยที่คว้าเหรียญทองได้มากที่สุด
ในประติศาสตร์ของพาราลิมปิกเลยนะครับทำได้ถึงเจ็ดเหรียญทอง
ในครั้งนี้ทำไปสองเหรียญทองกับหนึ่งเหรียญเงิน
ถ้าเกิดว่าเป็นพวกกีฬาคนปกติก็พวกว่ายน้ำนะครับ
เคิลเฟลล์นะครับอันนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว
สุดยอดแล้วสำหรับประวัตินะครับสำหรับพาราลิมปิก ห้า สมัยของเขา

สำหรับทัพนักกีฬาไทยครับก็มีกำหนดเดินทางกลับถึงไทยนะครับ
ก็แบ่งเป็นสองชุดสองรอบก็คือวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายน
มีสี่ชนิดกีฬานะครับประกอบไปด้วยบ็อกเซียปิงปองยิงปืนและว่ายน้ำ
จะกลับมาถึงไทยเวลา สิบสามนาฬิกาสิบห้านาที
ส่วนอีกรอบคือในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนะครับ
จะกลับมาถึงไทยในเวลาหกนาฬิกาสามสิบนาที
ประกอบไปด้วยกรีธายิงธนูยูโดยกน้ำหนักเทนนิสและฟันดาบครับ